มาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของเด็กอีกเหมือนกันอายุสิบสองปีซึ่งวันนี้คุณปวีนาพาพ่อกับแม่นะคะของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีไปถามความคืบหน้ากับตำรวจค่ะอันนี้เป็นการติดตามคดีที่
พ่อของเพื่อนเด็กเนี่ยนะคะลวงเด็กไปข่มขืนค่ะ
พ่อของเพื่อน โอ้โห พ่อของเพื่อนเลย
แล้วก็เด็กก็เล่นกันมาตั้งแต่อายุสามขวบด้วย
แต่ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ ลวงไปไปข่มขืน

แต่ว่าตอนนี้ยังคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนค่ะ
เมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มคุณปวีนาเนี่ยนะคะ
พาพ่อแม่ของน้องเพลงนามสมมุตินะคะ
ไปถามความคืบหน้าที่สพคูคศค่ะ
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มนายธราดล
อายุสี่สิบแปดปีเป็นจิตอาสาด้วยนะคะ
เป็นจิตอาสาเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมในชุมชน

นะคะก็ลวงน้องไปข่มขืน
โดนไปข้อหาหลายข้อหาเลยแต่ข้อหาหนักก็คือข่มขืน
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
คุณปวีนาเล่าแบบนี้บอกแม่น้องเพลงเนี่ยมาหา

หลอกลูกสาวอายุสิบสองปีให้ไปหาที่ปั๊ม
แล้วบอกน้องบอกไปคอนโดลุงสิ

เด็กไปแต่ว่าไม่ได้พาไปคอนโดค่ะ
พามาเนี่ยค่ะไปโรงแรมแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา

จะพาไปทำกิจกรรมจิตวิทยาวัยรุ่น
หลังจากนั้นพอเข้าไปแล้วก็ข่มขืน
แล้วก็พาน้องกลับมาส่งบ้าน

อันนี้นี่กล้องวงจรปิดก็จับภาพรถนี้เอาไว้ได้นะคะ
จนกระทั่งแม่เขาสังเกตเห็นลูกสาวผิดปกติ
เค้นถามจนรู้ความจริงค่ะ
ก็ตกใจมากนะโกรธด้วย

ลูกสาวนายธารดลก็เป็นเพื่อนกัน
แล้วเล่นกันมาตั้งแต่เด็กอายุสามขวบอะค่ะ
แล้วไปแจ้งความเนี่ยแม่บอกว่า

หนำซ้ำคนก่อเหตุยังขับรถผ่านหน้าบ้าน

เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าคดีนี้หลักฐานมัดแน่น
เตรียมส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ